กันที่สาวลูกทุ่งคนนี้ค่ะบุญตาเมืองใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เนี่ยตอนนี้ว่างงานจริงแล้วก็เสียงหวานด้วย
ไม่มีงานโชว์ไม่เป็นไรดิ้นรนกันต่อไปมาอัปเดตกันนิดนึงแล้วกันค่ะ
นี่เลยค่ะบุญตาเมืองใหม่เจ้าของเพลงสุดฮิต
หน้าน้อยใจนัก ความฮักบ่มีความหมาย
เป็นไงโอ้โห ทำไมร้องเพราะจังเลยอะ
เพลงนี้เนี่ยฮิตจริงค่ะช่วงนี้นะไปโชว์เสียงร้องหวานที่งานคอนเสิร์ต
ไปไหนบ่ได้เลยค่ะโทรมอบความสุขก็ได้แต่ในไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนี่แหละ
พี่บุญตาค่ะบอกว่าโอ้โหว่างงานร้องเพลงมาเป็นปีแล้วพี่แจ๊ค
จากที่เคยมีงานร้องเพลงตอนนี้ทุกอย่างหายวาบไปกับตาเลยค่ะ
ซึ่งก็พยายามหาอาชีพเสริมอยู่นะด้วยการเปิดร้านขายขนมจีนน้ำยาต่างนี่แหละ
แต่ก็ต้องมาหยุดชะงักค่ะเพราะว่าพื้นที่ที่เจ้าตัวเปิดขายอยู่เนี่ย
มันสีแดงเข้มแป๊ดเลยจ้ะคุณพี่
เกรงว่าตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะจะไม่ปลอดภัยจากโควิดค่ะ
แล้วก็ไม่มีลูกค้ากล้าออกจากบ้านมาซื้อด้วยจำเป็นจริงต้องหยุดการขาย
พอหันมาไลฟ์ขายของต่างค่ะต้องยอมรับนะว่าการไลฟ์ของในโซเชียล
มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเครียดเหมือนกัน
แต่ถามว่าพี่บุญตาท้อไหมพี่คิดจะหันหลังกลับบ้านนอกไหม
บุญตาบอกว่าโอ้นะก็เครียดอยู่แต่แฟนบอกต้องห่วงเด้อ
ยังไม่คิดกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะยังอยากทำวงการเพลงอยู่ค่ะ
ยังอยากทำเพลงอยู่นะแล้วก็ขอสู้ในเมืองหลวงสักตั้งนึงค่ะ
ตอนนี้ความเครียดนะคะประเดประดังเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดี
หรือเรื่องที่ ไม่มีงานทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเรื่องร้องพงร้องเพลงนะคะ
บางคนถามว่าน้องสาวไม่อยากกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ บ้านนอก
เหมือนพี่หลายคนที่เขากลับไปบอกก่อนนะคะว่าจริงก็อยากกลับไป
แต่ก็ให้ให้มองเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะนะคะตอนนี้ก็อยากสู้แล้วก็อยากทำงานตรงนี้นะคะ
กับพี่น้องแฟนเพลงที่ ต้องการกำลังใจ

น้องเป็นคนดีที่อาย บ่ฮัก
นี่หวานไหมหวานไหมแต่หวานสู้พี่บุญตาไม่ได้จริงๆนะ
เพราะทั้งสองคนนะทั้งพี่บุญตาเป็นกำลังใจด้วยรวมไปถึงเรือนขวัญด้วยนะ